แต่มาดูเรื่องดีเกี่ยวกับลอตเตอรี่

เกี่ยวกับการขายตามราคาเป๊ะ

อยากให้คุณผู้ชมช่วยกันส่งพิกัดหน่อย
เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็เคยเรียกไลน์หน้าจอ
ให้บอกพี่กัดหน่อยที่ไหนขายแพงเกิน

แต่จริงพ่อค้าลอตเตอรี่แม่ค้าลอตเตอรี่
ที่เขาขายกันแปดสิบบาทแบบกฎหมายกำหนดมีนะ

คุณผู้ชมดิฉันว่ายังไงก็มีนะ
ส่งลงมาหน่อยมาบอกกันหน่อยนะคะ ที่ไหน
ที่ไหนราคาตามกฎหมาย
ที่ไหนราคาแพงบอกมาได้เหมือนกัน

กับกองสลากเขาจะได้รับทราบกันไว้นะฮะ

ผู้ค้าลอตเตอรี่ในปั๊มน้ำมันปตท.

อย่างไรก็ตามก็ขาย แปดสิบ บาทมาทั้งชีวิตนะครับ
แล้วก็ไม่คิดที่จะเพิ่มขึ้นจากราคานี้
ถ้าเกิดเป็นใบ แปดสิบ บาท แล้วถ้าเกิดเป็นชุดอะ

ต่อใบ เออคุณจะชุดละห้าใบคุณก็คูณไปสิ คูณกัน

แต่เขาขายใบละแปดสิบบาทเท่านั้นนะครับ
ชาวบ้านจำนวนมากก็ไปอุดหนุนซื้อลอตเตอรี่
ภายในปั๊มน้ำมันปตทหลักเมือง
ริมถนนสายสามสี่ศูนย์เส้นทางเลี่ยงเมือง
เข้าตัวเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้

โดยบนแผงขายลอตเตอรี่มีการติดป้ายราคาไว้ชัดเจนนะครับ
คือสลากใบเดียวราคา แปดสิบ บาท
แบบชุด สิบห้า ใบ ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท
แบบชุด สิบ ใบราคา แปดร้อย บาท
แบบชุด ห้า ใบราคา สี่ร้อย บาท
และแบบชุดสามใบราคา สองร้อยสี่สิบ บาท
เป๊ะใบละแปดสิบบาทนะครับ
โดยคุณพรวรินธีรชาญเจ้าของแผงลอตเตอรี่บอกว่า
ขายลอตเตอรี่ในปั๊มแห่งนี้มานานกว่า สาม ปีแล้ว
โดยขายทั้งแบบสลากใบเดียว
แล้วก็แบบชุดในราคาเดียวกันคือ แปดสิบ บาทต่อใบ
ซึ่งแม้จะขายในราคานี้ก็ยังได้กำไรอยู่แล้ว
และแม้กำไรจะไม่มากนักแต่อาศัยว่าขายได้จำนวนมาก
ก็สามารถเลี้ยงครอบครัวได้อย่างสบายครับ
จึงยืนยันว่าจะขายในราคานี้ตลอดไปครับ
สิบค่ะ คือถ้าชุดสิบห้าใบนี้เราก็ขายราคา พันสองพันสองค่ะ ราคาตาม
ป้ายค่ะ ค่ะสามปีกว่าแล้วค่ะ ค่ะ อยู่ได้ อ๋อครับแต่จะทำมานานแล้วยังครับ สามปีกว่า อยู่ ได้ไหมกับการที่ขาย หวยราคาตรงนี้?

ได้ค่ะ ดีค่ะ

เราขายที่นี่เราขายจำนวนนะคะ
ก็โอเคในราคาที่เขาขายที่นี่ตาม
รัฐบาลเขาตั้งไว้อะไรเงี้ย แล้วก็ ใช่ค่ะเวลาผ่านมาทางนี้ก็จะแวะปั๊มนี้ตลอด ส่วนมากก็ได้สองตัวอะไรเงี้ยค่ะสอง นะอยากได้เหมือนกัน ก็เลยมาเป็นลูกค้าประจำที่นี่ เคยถูกรางวัลนะครับ งวดนี้จะถูกรางวัลที่หนึ่ง

ยืนยันว่ามีข้อตกลงกับผู้ค้าตั้งแต่แรกเลย
ว่าหากใครจะมาเปิดแผงขายลอตเตอรี่ภายในปั๊มน้ำมันแห่งนี้
ต้องขายในราคา แปดสิบ บาทนะครับ

ซึ่งที่ผ่านมาผู้ค้าก็ทำตามกติกาอย่างเคร่งครัดคุณ
และสังเกตว่ามีลูกค้ามาอุดหนุนจำนวนมาก
และขายดิบขายดีกันทุกวันเลยนะครับ

ก็ขายตามราคาที่กฎหมายกำหนดจริง

ถูกต้องอย่างน้อยก็พิกัดตรงนี้แหละค่ะ
ใครที่สนใจไปอุดหนุนกันได้